มาดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
ซึ่งลงพื้นที่จังหวัดระยอง
หลักก็คือไปดูความคืบหน้าแผนพัฒนาสนามบินอุตภัว
ที่จะทำให้เป็นสนามบินพาณิชย์แห่งที่สามของประเทศไทย
ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวระยองนะคะ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็อารมณ์ดีนะเมื่อวานนี้นะคะยิ้มแย้มตลอดทั้งวันเลย
การพบปากกับประชาชนที่อำเภอบ้านฉางพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้บอกเล่าถึงนโยบายรัฐบาลและรับฟังปัญหาจากในพื้นที่
ตลอดการพูดคุยท่านนายกยิ้มแย้มหยอดมุกเรียกรอยยิ้มได้ตลอดเลยค่ะ
ซึ่งการต้อนรับของน้องนักเรียนโรงเรียนบ้านฉางก็ล้อมวงกันร้องเพลง
อยู่อย่างจงรักตายอย่างพักดีค่ะก็นายกก็ยิ้มนะคะ

ตรงนี้
ระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังบรรยายแผนพัฒนาพื้นที่อยู่
ปรากฏว่าก็มีแดดค่อยไล่ส่องเข้ามาที่เต็นท์ของชาวบ้านที่นั่งอยู่นะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรียกเสียงหัวเราะจากชาวบ้านได้
เดี๋ยวไปฟังหน่อยว่าท่านนายกพูดว่าอะไร

คือหลายคนเขาก็ขยับหลบ เตรียมลุก

แล้วก็พูดคุยกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชม
ท่านนายกก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านนะคะ
ก็เปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้สอบถามร้องเรียนได้โดยตรงเลย
ขึ้นไปบนเวทีแบบนี้เลยแล้วก็กอดนายกด้วยนะได้กอดนายกด้วยนะคะ คือท่านนายกเนี่ยให้ความใกล้ชิดกับคนในพื้นที่นะ
คือเปิดโอกาสให้ไปร้องเรียนได้ตรง
มีอะไรมาบอกตรงแล้วก็ให้ขึ้นไปร้องเรียนได้เลย
แล้วก็โอ้โหได้กอดนายกด้วยค่ะ
นอกจากนี้ท่านนายกยังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ

ไม่ได้มาทะเลมาสองปีกว่าแล้ว

แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน

มีของขวัญอะไรให้ภรรยาหรือเปล่า
ท่านนายกก็ตอบอย่างอารมณ์ดีว่า
มีความสุขรักกันทุกวันอยู่แล้ว
ตลอด สามสิบสอง ปีที่ผ่านมา

เมื่อวานแต่เป็นภาพที่ทีมข่าวของเราทำมาให้ชื่อเพลงของขวัญเพราะว่าผู้สื่อข่าวถามท่านนายกละว่ามีของขวัญอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับภรรยาใน ค่ะอืม

เราก็เลยทำให้เป็นของขวัญเลยแล้วกันนะคะ